ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือกันในช่วงเวลานี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้มีผู้ที่ลงทะเบียนต้องการได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเดือน สาม เดือนเนี่ยแล้วไม่ได้
บอกว่าอาชีพไม่ตรงอย่างนู้นอย่างนี้อะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
เขาก็ไปที่กระทรวงการคลังกันเป็นร้อยนะเพราะว่าเมื่อสองสามวันก่อนหน้านี้ได้ข่าวกันว่าว่ามีคนมาที่กระทรวงการคลังแล้วเขาให้กรอก
เพื่อยื่นอุทธรณ์ เหมือนกับเขียนว่าจะยื่นอุทธรณ์ที่คุณสมบัติไม่ผ่านก็เลยมากันมากันเมื่อวานก็เลยมากันเยอะ
กระทรวงการคลังต้องบอกว่าคือไม่ต้องมาแล้วนะ ใช่ให้ลงออนไลน์เลยในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนี่แหละ
โดยปกติก็ไม่ได้มีระบบ ให้ลงทะเบียนผ่านทางเอกสารหรือว่าเขียนอะไรอยู่แล้วสำหรับจะอุทธรณ์เดี๋ยวให้ลงทางเว็บไซต์จะเพิ่มปุ่มเมนูอุทธรณ์ให้ยี่สิบเมษายนนี้
ปรากฏว่าวันนี้ครับเพื่ออาจจะป้องกันความปลอดภัย
มาตรการรักษาความปลอดภัยอะไรก็แล้วแต่ กระทรวงการคลังก็เลยปิดประตูเข้าออก
โอ้โหเสียงบ่นตามมา มีอยู่ห้าประตูปิดหมดเลย
แล้วพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของตรงนั้นน่ะ คือมันมีประตูหนึ่งที่ปกติข้าราชการเขาจะเดิน
แล้วก็ไปตลาดบ่อยแถวนั้นอะอ่าใช่ไหมค่ะก็ปิดใช่พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดก็บอกอ้าว
แล้วจะขายใครอะแค่นี้ก็ขายยากอยู่แล้วไง

ชั่วโมงเนี่ย ขายก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้สักอย่าง แล้วค่าที่ต้องจ่ายด้วยนะพวกผมอะ คือภาระเราก็มีไง
คือเราไม่ได้หวัง ร้องเนี่ยผมร้องถึงนายกตู่ลุงตู่ช่วยลงมาดูหน่อยครับ คือเราไม่ได้หวังว่าจะให้รัฐบาลช่วยเรา

สงสารประชาชนบ้าง สนับสนุนพวกเราบ้าง
เห็นใจพวกเราบ้างแค่นั้นแหละ เขาปิดก่อนก็ไม่ได้มีการบอกกล่าว ไม่มี
ไม่มีการแจ้งล่วงหน้าเลย อยู่คุณต้องหยุด ผมหยุดไปเนี่ยผมมาเปิดวันเนี้ยผมเจออย่างเงี้ยผมเละเลยเนี่ย เงินห้าพันคุณบอกว่าคุณจะแจกเยียวยา แต่ผมถามได้ว่าเยียวยา แต่เวลาเก็บภาษีคุณเก็บทุกอาชีพ มาต้นปี
ส่งมาเลยตั้งโต๊ะเก็บพวกผมงงเลย
แต่ไม่เคยเสียภาษีปีนี้ครับ บังคับเก็บ ภาษี ทุกร้าน ทุกอาชีพ ทำไมคุณไม่เลือกทำไมคุณไม่เลือก
พันคุณมาเลือก แผงลอยแค่นี้เก็บภาษีพวกผมทุกร้านเลยนะ
ครับเอาโต๊ะมาตั้งเก็บเดินเก็บให้ใบเสร็จสำรองก่อนนะใบเสร็จจริง
ไม่มีเอาใบเสร็จสำรองไปก่อนเดี๋ยวมาเปลี่ยนใบ
เสร็จให้คิดดูทำกันขนาดนี้

ไม่เกี่ยวกับเงินเยียวยาห้าพันบาท

แต่ประตูนี้คือประตูด้านหลังกระทรวงการคลัง

เพื่อไปซื้อข้าวซื้อของ ใช่

ก็เลยเป็นความเดือดร้อนตรงนี้เพิ่มขึ้นมา

วันนี้เข้มงวดในการรักษาความปลอดภัย

ชาวบ้านนับร้อยบุกไปทวงถามเหตุผล
เรื่องการถูกตัดสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาท
วันนี้เปิดให้รถยนต์เข้าที่ประตูสี่นะครับ
แล้วก็ให้ออกประตูหนึ่งจากเดิมให้เข้าออกได้ทั้งหมดห้าประตู
มีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบแบบถามเลยแต่ละคันเลย
มาทำไมมีธุระอะไรยังไงเนี่ยนะครับ
จากการสังเกตที่เราลงพื้นที่ไปนะครับ
พบว่าวันนี้ยังมีประชาชนบางส่วนที่ตั้งใจเดินทางจะมายื่นอุทธรณ์ที่กระทรวงการคลัง
หลังจากคุณสมบัติไม่ผ่านไม่ได้เงินเยียวยาห้าพันบาท
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ให้เข้านะฮะแล้วก็บอกว่า
ให้รอยื่นอุทธรณ์ผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันดอตคอม
จะเปิดให้ยื่นอุทธรณ์ยี่สิบเมษายนนี้ท่านอย่าลืมกันนะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
วันนี้ทนายรณรงค์ก็ไปกับ นายกสมาคมช่างผมมืออาชีพแห่งประเทศไทย
นางกุลิสราพาณิชย์นะฮะ โดยนำรายชื่อของผู้เดือดร้อนกว่า ห้าพัน คน
ยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อขอให้เร่งตรวจสอบ
จ่ายเงินเยียวยาห้าพันบาทเพราะถูกระบุว่าเป็นเกษตรกร
หรือเป็นนักศึกษาทั้งที่คนที่เขาไม่ได้เนี่ยเขาเดือดร้อนจริง
เรารอเราเฝ้ารอแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาปุ๊บเราเสิร์ช
เราเข้าไปดูเงินไม่เข้าบัญชีนะคะพรุ่งนี้เราจะทำยังไงกันต่อไป
เราเฝ้ารอรอบที่สองรอบที่สองก็ไม่ได้อีกไม่ได้ยังไม่เป็นไร
เรายังมีความหวังแต่ท่านตัดสิทธิ์เราเลยเมื่อตัดสิทธิ์แล้วโอเค
ถ้ามันตรงเรายังเข้าใจแต่บังเอิญว่าการตัดสิทธิ์นั้น
ท่านบอกว่าเราเป็นเกษตรกรซึ่งเราตัดผมมาเป็นสิบปียี่สิบปี
จับกันไกลจับปัตเตอร์เลียนแต่ท่านบอกว่าเราเราเป็นเกษตรกรได้อย่างไร

คือทนายรณรงค์ให้เหตุผลว่าการที่ กระทรวงการคลังให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์
แต่คนที่เขาถูกตัดสิทธิ์ทั้งที่เขามีสิทธิ์เนี่ย
อันนี้ถือว่าเป็นการทำให้ประชาชนเสียสิทธิ์
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมาร้องเรียนกับผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับอ่า
มีหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องเนี่ยคุณเคยเอาข้อมูลพวกนี้เนี่ยไปเบิกงบประมาณแผ่นดินอะไรหรือเปล่า

แบบนี้ก็เลยต้องย้ำว่าไปอุทธรณ์กันนะคะยี่สิบเมษายนนะคะในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนี่แหละ